คนร้าย ย่องไปงัดตู้หยอดเหรียญของอู่ล้างรถนะฮะ
ปรากฏว่าเจอใครรู้ไหม เจอเจ้าของอู่ โอ้โห เจอใครคะ โอ้โห

โอ้โห นอกจากเลิกลักแล้ววิ่งไวด้วย เออ
ไม่มาดีแน่นอน นะคะ ใช่ครับ กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนนี้ฮะ
กำลังใช้เครื่องมืออะไรก็ไม่รู้แหละนะแต่งัดแต่แงะตู้หยอดเหรียญที่
อยู่ในอู่ล้างรถครับระหว่างนั้นเจ้าของอู่เห็นพฤติการของคนร้าย
จากกล้องวงจรปิดก็เลยรีบมานะครับจับตัวเอาไว้ได้ทันควันทีเดียว
เจ้าของอู่ถามคุณลาว่าทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วสามครั้งใช่ไหม
คาดคันสามครั้งใช่ไหมคนร้าย บอกว่าผมทำครั้งเดียว อืมอืม
มาคนเดียวกูเห็นตั้งนานแล้ว
ฮะ นี่ กี่ครั้ง ฮะ เออเดี๋ยวพาไปอีกคนเลย
มึงพาไปอีกคน อย่าร้องเดี๋ยวกูไม่ปล่อยเลยนะ ถ้ามึงร้องกูไม่ปล่อย
ร้องไห้เลยเหรอ ร้องไห้เลย
แต่ตอนแรกถ้าไม่ดูภาพนึกว่าโดนผีหลอก
นะฮะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่อู่ล้างรถอัตโนมัติ
ไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอพานทอง
จังหวัดชนบุรีครับ ไปเจอนายประจักษ์ศรีบริบูรณ์
เล่าบอกว่าอาทิตย์เดียวนะพี่นะสัปดาห์เดียวนะพี่นะ
ตู้หยอดเหรียญล้างรถเนี่ยถูกงัดมาแล้วสามครั้งฮะ
โดยครั้งแรกเนี่ยคนร้ายได้เงินไป ห้าพันถึงหกพัน บาทนะ
โอ้โหเงินเยอะนะจากนั้นคนร้ายก็ไปบอกคนร้ายคนที่สอง
ซึ่งน่าจะเป็นทีมเดียวกันนั่นแหละให้มางัดในคืนต่อมา
มีการส่งไม้ต่อกันด้วยได้เงินไปอีก หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
คืนต่อมาคนร้ายรายที่สามก็เข้ามาอีก
ได้เงินไปสามคืนรวดเลยนะฮะแต่ครั้งนี้ได้เงินไปประมาณแค่ร้อยกว่าบาทนะ
ก็งัดทุกวันว่างั้นเถอะแต่คนร้ายก็ยังย่ามใจมาอีกนะ ฮะ ค่ะ
แล้วก็ถูกพี่เขาเจ้าของร้านเนี่ยจับตัวเอาไว้ได้ครับ
เป็นไงถึงต้องไปงัดของเขาอะ แล้วบอกหน่อย